สาวภาวะเลยเพราะว่ากลางวันแสกมีโจรหื่นขับรถแดง
มาจอดหน้าหอพักจากนั้นย่องลงมา

แต่ช่วงที่ขโมยชุดชั้นในจ๊ะเอกับเพื่อนข้างห้องพอดี
ที่เธอเปิดออกมาเจอโจรพอดีต่างคนต่างตกใจ
ผู้หญิงที่เปิดออกมาเจอโจรรีบวิ่งเข้าห้องกลัว
แต่ก็แอบส่องผ่านหน้าต่างดูว่าเจ้าโจมีพฤติกรรมอย่างไร
ส่วนเจ้าโจรนะก็ตกใจเหมือนกันรีบวิ่งขึ้นรถไปเลย
ชุดชั้นในสรุปว่าชุดชั้นในไม่ได้ถูกเอาไป
เพราะโจรตกใจวิ่งหนีไปก่อนนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้
ขณะรถเก๋งสีแดงขับเข้ามาภายในหอพัก

จากนั้นชายรูปร่างท้วมสูงใหญ่แบบนี้นะครับ
ก็ลงมาจากรถค่อยเดินแล้วก็ไปแอบข้างห้อง
อาศัยจังหวะขึ้นไปบนห้องของสาวผู้เสียหาย

ขณะนั้นมีคนเห็นเหตุการณ์พอดีนะครับ
หัวขโมยจึงทิ้งชุดชั้นในที่เตรียมจะขโมยไป
ทิ้งไว้กองตรงนั้นแหละฮะไม่ทันได้หยิบไปนะครับ
ก่อนจะรีบขึ้นรถหลบหนีไป
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามโมงนะครับ

เป็นสาวโรงงานอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เธอบอกว่าเธอตากชุดชั้นในไว้หน้าห้องเป็นประจำ
เพราะว่าเธอจะต้องไปทำงานนะฮะ
ช่วงกลางวันเธอก็ไม่อยู่ที่ห้องพักนี่แหละครับ
พอกลับมาก็รู้เรื่องรู้ราวจากเพื่อนข้างห้องนะฮะ

บอกว่ามีเจ้าโจรขโมยชุดชั้นในในหอพักแห่งนี้
ผู้เสียหายก็เลยพาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่ตากชุดชั้นในไว้หน้าห้อง
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตากไว้สามชุดไว้หน้าห้องแบบนี้แล้วออกไปทำงาน
ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามกับเพื่อนข้างห้อง
ซึ่งเป็นผู้ที่เปิดประตูออกมาจ้าเอกับเจ้าโจรพอดี

เป็นผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นผู้พักอาศัยอยู่ห้องใกล้กัน
เล่าให้ฟังว่าเห็นคนร้ายใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงยีนนะครับ
เห็นตั้งแต่มาจอดรถแล้วรถคันสีแดงน่ะมาจอดรถหน้าหอพัก
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ขึ้นมาบนห้องเช่า
เข้ามาลักขโมยชุดชั้นใน
เธอเปิดประตูออกไปพอดิบพอดี
แล้วเธอก็ตกใจเห็นผู้ชายคนนี้กำลังหยิบชุดชั้นในผู้หญิง
เธอก็รีบวิ่งเข้าห้องแล้วก็ปิดประตูแอบส่องผ่านหน้าต่าง
แล้วก็ตะโกนถามว่าเป็นใครมาทำอะไร

หลังจากถูกถามแบบนั้นก็เลยทิ้งชุดชั้นในไว้
จากนั้นคนร้ายก็รีบวิ่งขึ้นรถหลบหนีไป
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคนร้ายมาลักขโมยชุดชั้นในละสองครั้ง แล้วก็ชุดชั้นในของเธอเองนะฮะคุณกัลยาณีผู้ที่คราวนี้มาพบเห็น เหตุการณ์เนี่ย ก่อนหน้านี้เธอก็ เคยโดน ขโมยไป หนึ่งชุด เหมือนกัน หลัง เกิดเหตุนะครับตัวผู้เสีย หายเองได้ไปแจ้งความที่โรงพักแส ไอ้ขโมยชุดชั้นในอะ มันอนาคตข้างหน้าเขาอาจจะแบบเข้ามา ประทุษร้ายก็ได้
แล้วอยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็วเพื่อความปลอดภัยของผู้หญิงซึ่ง
เจ้าของ ห้องพักนะฮะเขาก็ บอกเจ้าของหอพักแห่งเนี้ยเขาก็บอก ว่าที่ผ่านมาในในตำบลเหมืองเนี่ยมีโจรเนี่ยมาขโมยชุดชั้นในแบบนี้บ่อยครั้ง ส่วนหอพักครั้งหอพักที่เนี่ย เพิ่งเป็นครั้งแรกแต่คุณกัลยาณีบอกว่าของเธอเคยหายไปแล้ว เราเป็นผู้หญิงอืมค่ะ อืมค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอนแล้วนะฮะ